คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยตั้งใจขี่รถออกไปตามหาแฟน
แฟนเขาเนี่ยหายตัวไปก็ตามออกตามหาสักพักนึงหายไปด้วยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็หายตัวไปแบบครอบครัวติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
รวมแล้วจนถึงวันนี้หนึ่งสัปดาห์ครอบครัวไม่เคยลดละพยายามตามหาตลอด
ล่าสุดเจอเขากลายเป็นศพค่ะโอ้โห ตายมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะคะ

คลิปนี้นะคะเพื่อนของนายอดีศักดิ์กระถิ่นทองหรือว่านายเต้วัยสามสิบเอ็ดปีผู้ตายเนี่ยเป็นคนถ่ายเอาไว้
หลังจากที่ในเต้เนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เพื่อนๆก็พยายามออกตามหากัน
กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะก็เจอตัวในเต้แต่ว่าในเต้ไม่มีลมหายใจแล้วนะคะ
เพื่อนพอเห็นร่างในเต้ก็ร้องไห้กันใหญ่เลยค่ะ
จากนั้นตำรวจสพทุ่งลุงก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
ร่างในเต้อยู่ห่างจากจุดที่พบเห็นในเต้เป็นครั้งสุดท้ายประมาณแปดร้อยเมตร
ซึ่งในเต้นอนเสียชีวิตในท่าตะแคงซ้าย
มีกิ่งไม้ล้มทับใบหน้า
แล้วสภาพก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วค่ะ
หลังพบศพนะคะตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้ต้องสงสัย

มีนายเสน่ห์สุกเกลี้ยงหรือว่านายเขียว

มีนายสุรพงศ์หัดเรืองศรีหรือว่าในต้น ลูกเขยของนายเขียวนะคะ
แล้วก็นายประกอบทองทวีหรือว่าในกอบเป็นเพื่อนของนายเขียวค่ะ
เบื้องต้นนายเขียวและนายกรอบก็ให้การปฏิเสธนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำร้ายร่างกายในเต้
ส่วนต้นเนี่ยรับเพียงแค่ให้ใช้ไม้ตีไปที่หัวนายเต้ครั้งเดียวก็พอ
หลังจากนั้นในเต้ก็วิ่งหนีไปแล้วไม่มีใครมีอาวุธปืนที่จะวิ่งตามไปซ้ำด้วย
คุณเนติชาวลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุนะคะเห็นว่าทางเข้าไปในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ลักษณะเป็นทางลูกรังแล้วก็มีสวนยางพาราล้อมรอบ
ทางจุดเกิดเหตุเป็นบ้านหลังนึงนะคะเป็นบ้านของหนึ่งในผู้เกิดเหตุผู้ก่อเหตุ
ที่ต้นยางพาราติดกับบ้านหลังนี้เนี่ยมีรอยกระสุนเป็นรอยใหญ่ด้วย
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่แปดร้อยเมตรเองนะคะ ซึ่งจุดที่พบศพเนี่ยก็มีรอยหญ้าแหวกอยู่
ประหนึ่งว่าเป็นรอยลากร่างผู้เสียชีวิตมาฝ่าดงย่าไป
ลักษณะก็เป็นแบบนี้ค่ะเป็นทางไปเลย
คุณเนติชาวได้คุยกับนายนครกฐินทองหรือว่าในต้อยนะคะพ่อของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่า
เต้ลูกชายพ่อนี่นะหายออกจากบ้านตั้งแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ดแล้ว ซึ่งฟลุกเพื่อนของเต้เนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะพาทั้งภรรยาของเขาลูกของเขา หนีออกจากบ้าน แล้วก็มีชาวเมียนมานะคะ
เห็นภรรยาของในเต้และลูกเนี่ยเดินอยู่แถวบ้านของชาวบ้านก่อนถึงกรุงเทพ
เต้เลยตัดสินใจโทรให้เพื่อนมารับค่ะ
ก็ถือว่าเป็นไปตามให้มารับตามภรรยาแล้วก็ลูกกลับบ้านนะคะ
ในเต้เนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เอง พอถึงเนี่ยนะคะในเต้เองก็มีเรื่องทะเลาะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วย
ทีนี้แหละหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นชนวนเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
สำหรับสาเหตุที่ตัวภรรยาคือในเต้เนี่ยเริ่มแรกเดิมทีคือออกไปตามหาภรรยาเนาะ
เพราะภรรยากับลูกหายออกจากบ้านไปก็เลยออกตามหาจนสุดท้ายเนี่ยเขากลายเป็นศพเอง

เขาบอกว่าสาเหตุที่ภรรยาหนีออกจากบ้านเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็เห็นว่าสิบปีที่ผ่านมาทั้งในเต้แล้วก็ในเสากล้วยภรรยาเนี่ย

ผัวเมียทะเลาะกันบ้างตามภาษานั่นแหละ
จนกระทั่งหนึ่งเดือนก่อนฝ่ายหญิงบอกว่าจะไปถอนถอนฝัน

จะไปถอนฝันแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็นฝ่ายหญิงอีกเลย
แล้วคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอะค่ะ
ญาติเนี่ยก็ฝันว่าในเต้มายืนยิ้มอยู่ที่ประตูด้วย
บอกว่าเนี่ยเจอภรรยาแล้วนะ
ตอนแรกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
จนกระทั่งตื่นมาแล้วมารู้ข่าวนี่แหละ
ว่าในเต้เสียชีวิตแล้วเธอก็บอกว่าเอ๊ะ
เต้อยากจะบอกอะไรเธอหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ละกันเธอไม่ขอทำอะไรมาก
แต่ก็ขอให้มันมีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
เพราะว่านายเต้เนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ จะมาแต่ว่าคนเราถึงไปตั้มปนันคือตั้ม มากเกินมากสุดเลยแต่บอกว่าเออแจ้งได้เหรอ
ตำรวจมาจับ สิบปียี่สิบปีคงจะไม่สื่อหรอกไม่ซ้ายก่อนแต่นี่ถึงฆ่าปะนั้นลากไปกินแล้วโดย ฆ่าปะนั้นอำพรางก็ดีอันพี่ มันปล่อยไม่ได้ ประกันก็ไม่ได้ผมก็รู้กฎหมาย ประกันไม่ได้เลยเรื่องนี้ต้อง
ทีนี้เราได้คุยกับนายฟลุ๊กนะคะอายุสิบเก้าปีเป็นเพื่อนผู้ตายเขาบอกว่า

ขอให้ขี่รถไปตามเมียกับลูกให้หน่อย
ทีนี้พอไปถึงปรากฏว่าเต้เนี่ย
เดินเข้ามาถามหาเมียแล้วก็ลูกกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครพาลูกพาเมียเองหนีเลย
เต้ก็ยังคงตะโกนโวยวายนะคะ

ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นนะคะ

ถ้าจากการตรวจสอบเนี่ย

ตอนจังหวะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ

เต้ก็ตะโกนโวยวายเรียกชื่อเมียและลูก
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยตัดสินใจทำร้ายเขาอะค่ะ
ใช้ไม้ใช้ปืนยิงใส่ในเต้หนึ่งนัด
เต้ก็เลยต้องวิ่งหนีไปอีกทางนึง
ส่วนตัวเขาก็ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็รีบไปแจ้งความคนหายในวันที่สี่มกราคมนะคะ
เพราะว่าคนนั้นจะไปตาม

ถึงกับที่ว่านี่วิผมอะถึงกับที่วิ่งอะถึง
กบคุณเจกบสภาพอื่นนะครับ

พี่สาวในเขียวหนึ่งในผู้ต้องหาก็มีการวิ่งเข้ามา
แล้วก็กอดน้องชายพร้อมกับร้องไห้ด้วยนะคะ

วันเกิดเหตุเนี่ยในเต้ขี่รถมาถามหาเมียและลูกว่าอยู่ไหน
นายต้นก็ถามในเต้ว่ารู้ได้ยังไงว่าเมียของเองมาที่นี่
แล้วด้วยความโมโหไม่รู้ว่าโมโหอะไรแหละ
อยู่ต้นก็เอาไม้ตีในเต้

จนในเต้เนี่ยต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
เราก็ต้องฟังความสองข้างค่ะพี่อุ๋ย
ก็เลยไปคุยกับในต้นในเขียว

กว่า ไม่ไม่รู้จักใครเลยครับ ไม่รู้จักใครเลย
เพราะอะไรพี่ เขามีทำอะไรให้ไม่พอใจยังไงบ้างครับ แล้วหลังจากนี้เราจะต่อสู้คดีไหมพี่ คิดว่าสู้ครับผม สู้คดีใช่ไหม ตอนนี้ถ้าบอกกับครอบครัวเขาได้อยากบอกขอโทษหรืออะไรไหมพี่?
ทีนี้ทางด้านของคดีความนะคะตำรวจสพทุ่งลุงเนี่ยแจ้งไปสามข้อหาเน้นเลย
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยทรมานและร่วมกันลอบฝังย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจจะมีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนอย่างละเอียดอีกครั้ง แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนนสงขลาค่ะ
ตอนนี้ผู้ต้องหาก็ยังคงให้การภาคเศษอยู่นะคะ แล้วก็ให้การกับตำรวจว่ามีเพียงแค่การทุบตีในเต้ผู้ตายเท่านั้น แต่ไม่ได้มีถึงขั้นทำให้เสียชีวิตแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง แต่พอตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหร่องรอยนี่มันชัดนะ
ทั้งเรื่องการเคลื่อนย้ายศพก็ดีอะไรก็ดี
ก็เห็นเลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดแน่นอนและจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย
เมืองต้นร่างของในเต้เนี่ยครอบครัวนำมาทำพิธีทางศาสนา
ที่วัดเขามีเกียรติในตำบลเขามีเกียรติอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วค่ะ